นเจ๊เป็นโรคอิจฉา

ขนตาจะไหม้อยู่แล้วอะ อิจฉานะคอมมาดิดูดิ ทำไมครับเจ๊

ญี่ปุ่นอย่างเจ๊เป็นระดับผู้บริหารไม่ได้ไปไหนเลยอยู่กับพี่บอลน้าเบิร์ดตรงนี้

ใช่ตอนแรกเจ๊ว่าจะไม่นั่งหรอกเจ๊ว่าจะนอน

ดูสิทำงานมาไม่กี่เดือนไม่รู้เอาตังค์ไหนไปเที่ยวญี่ปุ่น

ว้าว เฮ้ย

โศกเลย โอ้โหทำไมหน้าย้อยจะถึงพื้นอยู่แล้ว

เอานะทำไมไปญี่ปุ่นกลับไวจังอะ

แล้วเมาส์เครื่องบินตกก็ต้องจะมีข่าวมีอะไรบ้าง

คือว่ารถมันติดอะไปสนามบินไม่ทันอะ

อะ โอ้พี่เหยินเอ้ย เออ

ตกเครื่อง เออ นั่นแหละกูตกเครื่อง ตั้ง ตกเครื่อง เออ

ข้าวปุ้นนี่นะปากซอยก็มี เออ ข้าวปั้นข้าวปั้น เออซูชิ โอ้เศร้าข้าวอะไรวะ เออข้าวปั้นซูชิอะ นั่นแหละ พ่อคุณเอ้ย

ตั้งใจจะมันกินข้าวปุ้นอะไรน่ะ

ขาวๆเหลี่ยมๆอะ แล้วก็ปั้นวางเอาไว้ เออใช่ นั่นมันโรตี พูดไปเรื่อยเราอะ ทีนะรู้ทันเราเนี่ย โอ้ เออเศร้าจริงปะเนี่ยตกลง อ่าอ่าเดี๋ยวดับดราม่าให้ไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องบิน เศร้าอะเดี๋ยวเราไม่ได้ไปอะเดี๋ยว ทำไงเจ๊
ไปถึงญี่ปุ่นหรอกอยู่เมืองไทยก็กินอาหาร
ญี่ปุ่นได้ เดี๋ยวเป๊กเลี้ยง เป๊กเลี้ยง นี่

หลานไม่น่าเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้บอล เลี้ยงเจ็ดคืนเนี่ยนะ
กูตายเหรอไง เนี่ย
น้าไปคิดมากคิดว่าตาย
กูจะกินไหวนะเจ็ดคืนไม่ไหวหรอก

โอ้ยอาหารญี่ปุ่นนี่ร้านอร่อยมันก็ต้องร้านนี้

แต่เจ๊จะเลี้ยงชุดเบนโตะ

เบนโตะเนี่ยเขาก็มาเป็นชุดชุดชุดชุดชุดเหมือนกัน

และไอ้ชุดเบนโตะที่โออิชิเนี่ย
มันแพงป่ะเจ๊ ใช่
แล้วแบบนี้ชุดไหนราคา

ใครรู้บ้างว่าชุดเป็นโต๊ะจากร้านโออิชิสามชุดนี้
ชุดไหนราคาถูกที่สุด
บูตะพริกไทยดำเบนโตะ
ไก่คาราเกะสไปซี่มาโยเบนโตะ
ซาบะเบนโตะ
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการ

วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์

ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
เวลา สิบเก้านาฬิกาทาง เฟซบุ๊กแกงป่วนด้วนราคา
อ้าว สวัสดีครับเสีย

ถึงจะรวยมากมายจนล้นฟ้า
ใช่จะหาสุขได้ในทุกที่
ผมเนี่ยรวยที่สุดในปัตตภี
ช่างสุขีที่ใช้เงินตันละลา

เลี้ยงกุ้งไปเลี้ยงกุ้งมาไม่น่าเชื่อ

ออกน้ำเต้าหมดตัวเลย โอ้โห

มูลค่าของเงินเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

นะเหมาะสำหรับคุณผู้หญิง
อันนี้คิดในใจหรือคิดนอกใจคะ

ก็ไปใช้ทาให้มันลื่น

นี่เพิ่งไปสักคิ้วมาทาเหมือนกันวัสลีน
ทาครับ เนี่ย อ่าวัส ลีนลิฟนะฮะ Therapy นะ original
หนึ่งร้อยมิลลิลิตรครับ มีคุณสมบัตินะฮะ พิเศษ
บำรุงริมฝีปากนะฮะที่แห้งและแตก
ล็อกความชุ่มชื่นให้ยาวนานและราคา

เฮ้ยมีป่ะเนี่ย จริงป่ะเนี่ย ไม่มี ถูกมาก

วัสลีน Ultra Whitening Dry Serum ค่ะ

ของผมก็วัสลินเช่นกันครับ

นี่บวกสี่ก้อนด้วยกันนะทั้งหมดนี้
ช่วยในการฟื้นฟูและบำรุงผิว

ให้ผิวเนียนนุ่ม ชุ่มชื่นน่าสัมผัส นี่ น่าสัมผัส มาก น่าถูกที่สุด ของผม ถูก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่สบู่อะสบู่นึกเอาเอ๊ะนี่พวกนั้น นี่ถูกสุดแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนี่น้องเอาหูมาพี่กระซิบให้ ผมถูกกว่า อันนี้ถูก สุด

คุณคะ ดิฉันจะไม่ห้ามพวกคุณละค่ะ ดิฉันหวังว่า ฮะ อ้าวทำไม
คุณเหนื่อยแล้วจะหยุดกันไปเองเพราะนี่คือคำถามข้อที่สี่ค่ะมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทวาสลีนทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุดล่ะคะ
อ้าวไปเข้าไปเลื่อนข้างในได้ค่ะ คุณคะเห็นกันอยู่เนืองๆเนี่ยผลิตภัณฑ์จากวัสลีนเนี่ยมีดีหลายแบบค่ะ ครับผม
วันนี้หยิบมาให้เลือกสามแบบแต่ต้องทายกันว่าแบบไหนราคาถูกสุด

ดูเลยจ้ะหนูเอ้ย ร้องก็พอค่ะว่าไงคะคุณบี
เอาล่ะถือว่าเป็นคำตอบไหมคะ

ขนาดหนึ่งร้อยมิลลิลิตรราคาอยู่ที่

และสินค้าที่คุณเลือกว่าถูกที่สุด

ราคาต้องถูกกว่า เก้าสิบเก้า บาท

ขอให้ถูกกว่าเก้าสิบเก้าบาทค่ะ

จากวาสลีนราคาถูกที่สุดค่ะ
ผ่านข้อสี่มีเงินสะสมแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
เป๊กมีคำถามจะถามคุณว่าคุณอยากจะหยุดหรือคุณจะไปต่อ
ถ้าคุณหยุดเงินที่คุณสะสมมา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
เป๊กจะแบ่งให้คุณครึ่งหนึ่งคือ เจ็ดพันห้าร้อย บาท
แต่ถ้าคุณไปต่อเป๊กมีเงิน สองหมื่นห้าพัน บาทรอคุณอยู่

ด้วยความที่พี่เป็นมีภาวะความเป็นผู้นำสูงมาก
ฉะนั้นเนี่ย หยุดเถอะนะขอร้อง

คุณจะหยุดหรือคุณจะไปต่อคะคุณโยคุณบี
หยุดค่ะ หยุดค่ะ อ้าว อะไรอะ
เสียใจเนาะ เนี่ย มา เตรียม standby รอเลยอะ สาธุ รอ ทำการ แสดง โอ้บานเลย เนี่ยมาเอาเลย โอ้ โห เตรียม มุกบาน เลย
ข้อก็ขอหยุดซะแล้ว

สายแว้นมากันเป็นคู่เหมือนเดิม
จะทายราคาเก่งขนาดไหน

นี่คุณไม่คิดจะเต้นมาสักนิดนึงเลยเหรอคะเนี่ย

แต่ว่ากางเกงคุณน่าจะตึงกันไปสักนิดหนึ่งนะคะมีคนหนึ่งที่เก่ง

ไม่ใช่สูงศักดิ์จ้ะสูงวัย อะไรครับ พี่เป๊กครับ

ตอนนี้ถ้าคุณพร้อมจะเล่นเกมแล้ว
พี่เป๊กก็พร้อมจะพาคุณเข้าสู่การแข่งขันค่ะ ครับผม

นี่คือคำถามข้อแรกของคุณค่ะ
เอาล่ะ ทำไมเห็นหน้าทั้งสามคนแล้วถึงได้มีรอยยิ้ม โอ้ย เก็บอาการหน่อย

คุณแบ่งอะไรให้เขาคะ

แพรใช่ไหมเนี่ย เออ ไม่ใช่

เอง มองพี่เห็นไหมเนี่ย ยังไงครับ

เหรอ นี่อิชิตันครับผมน้ำชาผสมเก๊กฮวยครับเออ
สดชื่นกับรสชาติที่ลงตัวของยอดอ่อนใบชาเขียว
เย็นชื่น
เหมาะกับเราชื่นใจหวาน
หวาน เชื่อเลย ตาสองคนที่เชื่อมากเลยอะ
นี่เดี๋ยวนะ เอ็งมามอไซค์ทำไมตาเชื่อมอย่างนี้เนี่ย

เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์
เขามีมุกอะ เออเอ้ยได้

ได้ได้ เดี๋ยวจะจะมาหลับในรายการเขาหรือเปล่าเนี่ย นี่

Xem nào. Đây.

ก่อนจะขับรถแหมอยากให้ดื่มขับลมก่อนนะคะ

คุณก๊อตคุณนอฟนี่คือคำถามข้อแรกของคุณค่ะ

ชนิดไหนราคาถูกที่สุดกันนะ
ใช้ประโยชน์ได้ด้วย ได้ลูก เฮ้ย
อะเชิญเอาขวดเปล่าไปใช้ประโยชน์ข้างหลังเลยค่ะ

ถ้าตื่นเต้นสับสนหรือว่าตกลงกันไม่ได้ตัวช่วยใช้ได้เลย
คุณมีสองตัวช่วยนะตอบได้สองครั้งหรือจะให้พี่เป๊กตัดข้อที่แพงออกให้
อันนี้เป็นราคาเต็มนะคะไม่รวมโปรโมชั่น

สามารถหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเซลฟี่เลยนะคะ

หกร้อย อันนี้ห้าร้อย

น่าจะ เบอร์สามครับ เนี่ยครับ เบอร์สาม โอเคงั้น
พี่จะเฉลยที่อันที่หนึ่งก่อนนะคะ
เครื่องดื่มอิชิตันชาเขียวรสจมูกข้าวญี่ปุ่นหกร้อยมิลลิลิตรราคาอยู่ที่
บาทและพี่เป๊กจะเฉลยอันที่สองนี้ค่ะที่คุณไม่ได้เลือก
เครื่องดื่มอิชิตันเย็นเย็นโกชาเขียวผสมจับเลี้ยงห้าร้อยห้าสิบห้ามิลลิลิตรราคาอยู่ที่
เก๊กหวยสี่ร้อยมิลลิลิตรราคาต้องถูกกว่ายี่สิบบาท
และราคาอยู่ที่ ถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่า ถูกกว่า ถูก กว่า ข้อแรก เลยนะ
และราคาอยู่ที่ ถูกกว่า สิบห้าบาท เย็นๆชาเขียวรสเก๊กฮวยราคาถูกที่สุดตอนนี้คุณผ่าน
ข้อแรกมาแล้วค่ะมีเงินสะสมแล้วค่ะ สองพัน บาท
คุณก๊อตคุณนอฟข้อต่อไปค่ะ
จำนวนเงินมีมูลค่าเพิ่มเป็น สี่พัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

โหก็หิวของหวานอยู่อย่างนี้แหละ

เอาล่ะสิครับหมวกเปลี่ยนหน้ามาแล้ว
ช่วงหน้าเตรียมหากันได้
แต่ช่วงนี้พักกันสักครู่
ใครที่ดูรายการแกงป่วนด้วนราคาอยู่ตอนนี้
ช่อง สามสิบสอง หรือใครที่ดูย้อนหลังก็ถ่ายรูปตัวคุณเองกับหน้าจอแท็บเล็ต
แล้วรอฟังคำถามท้ายรายการ
และเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใน เฟซบุ๊ก แกงป่วนด้วนราคา
เรามีรางวัลแจกทุกวันที่รายการออกอากาศ